คนนี้ก็สวยหวานเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ไม่มีมงหรอกแต่บอกเลยว่าโอ้โหตะลึงในความงามแล้วเกิน
แล้วก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหมว่าแม่ไปเคาะหน้ามาใหม่พูดอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแม่สุนารีเขายอมใจอ่อน
ขึ้นเขียงทำศัลยกรรมมาคือตอนนั้นเนี่ยแฟนคลับเป็นห่วงไง
เป็นห่วงอะไรรู้ไหมแม่ทำอะไรก็ทำอย่าเอาโหนกออกนะ
ไอ้โหนกเอกลักษณ์ของแม่เนี่ยต้องเก็บไว้เลยนะซึ่งนะฮะคุณแม่สุก็บอกเลยว่ายืนยัน
โหนกยังอยู่ลูกทำอย่างอื่นนะคะไม่เอาออกแน่นอน
สบายใจหายห่วงกันไปนะฮะแต่เผื่อใครจะจำไม่ได้คุณผู้ชมว่า
สุนารีของเราเนี่ยทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกครั้งแล้วกันนะคะ
สิ่งที่แม่สู่ทำมาตอนนี้ก็คือมีเก็บหนังตาเก็บถุงไขมันใต้ตา
ตาบวมนี้นะคะแล้วก็ดึงทั้งหน้าไปเลยนะหน้าสามส่วนนะฮะ
แล้วก็ตัดไขมันใต้คางเรียกง่ายเอาเหนียงออกอะไรอย่างนี้นะฮะ
โดยหลังจากที่แม่ขึ้นเขียงทำศัลยกรรมแล้วแฟนคลับก็เฝ้ารอว่าเสร็จแล้วมันเป็นไงแม่
ขอดูหน้าใหม่ ล่าสุดพี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะเป็นคนที่ดูแลคลินิกความงามที่แม่สุไปทำเนี่ย
จัดให้เรียบร้อยคุณผู้ชมด้วยการโพสต์คลิปโฉมหน้าหลังจากทำหน้ามาให้เห็นเลย
ตึงจริงผิวดีขึ้นจริงนะคะถือว่าเป็นงานแรกที่แม่สุเนี่ยทำมาหลังจากศัลยกรรมเลยคุณผู้ชม
รอยแผลรอยช้ำอะไรก็ไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคนสวยแล้วสวยอีกหน่อยค่ะ
แผลข้างหูสวย แผลข้างนี้ยิ่งสวยค่ะข้างนี้จะสวยกว่าข้างนั้น
เนี่ยค่ะ
ดูเด็กลงมานิดนึงสิบห้าปี ดูเด็กลงมานิดนึงสิบห้าปีเท่านั้นเอง

แต่ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
ให้เลขมาด้วยหนึ่งห้าไงแม่
พี่แจ๊คบอกว่าเด็กลง
อย่าลืมกลับด้วยนะ เออค่ะ